ก็เป็นหนึ่งปีที่เราทำผลงานได้ดีในการคัดเลือกเข้าไป
แต่ว่าโคต้ายังเหลืออีกนะครับ
เฉพาะกีฬาโอลิมปิกประเภทมวยสากลล่าสุด
ที่จะเข้ามาชกในรายการนี้ได้ทันที

ทางสมาคมมวยยืนยันจะส่งนักมวยอาชีพไป
แล้วเดี๋ยวผมบอกนะครับว่านักมวยอาชีพคนนั้นจะเป็นใครครับ
เป็นการคาดเดาจากผมนะครับแต่ว่ารู้ข่าววงในมา

เข้ารายงานตัวฝึกซ้อมนะครับที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
นำโดย สี่ นักชกที่ได้สิทธิ์ไปโอลิมปิกแล้วที่บราซิล
ก็มีวุฒิชัยมาสุกชัดชัยบุตรดีสายลมอาดีนะครับ
ที่เพิ่งจะกลับมาจากการเก็บตัวฝึกซ้อมที่คิวบาร์

หนึ่งเดียวของฝ่ายหญิงที่ได้โคต้าโอลิมปิกได้เป็นคนแรกประวัติศาสตร์ของประเทศไทยครับ

ประธานเทคนิคของสมาคมกีฬามวยสากล
ก็ได้เตรียมส่งนักมวยอาชีพไปลุ้นโคต้าโอลิมปิก
รุ่นนะครับ สี่สิบเก้า กิโลกรัม ห้าสิบสอง กิโลกรัม
หลังจากที่ทางไอบ้านั้นแก้กฎให้นักมวยอาชีพนะครับ

แต่ยังไม่เปิดเผยชื่อของนักชกที่เล็งไว้
กว่าจะได้รู้ว่าโคต้าได้เพิ่มอีกกี่คน
ในศึกคัดเลือกโอลิมปิกที่อาเซอร์ไบจาน
ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบหก มิถุนายนนี้ครับ
ก็เตรียมไว้ก็ทั้งทั้งนี้ก็ก็มีสามรุ่นน้ำหนักใช่ไหม
ที่เรายังยังไม่ได้ไปเนี่ยก็มีสี่เก้า ห้าสองแล้วก็
เจ็ดสิบห้า ตอนนี้ต้องดูอัศเบจัน
แต่ว่าทางนี้ก็ต้องลงลงทะเบียนภายในวันที่ยี่สิบสาม
ใช่ไหมเราก็เตรียมไปแล้วแหละตอนนี้มีมีครับนักมวยไทยนะ
จะเป็นมวยไทยหรือว่าจะดูมวยสากลอาชีพอะไรอย่างนี้นะ
ที่เขาจะเบนเข็มมาทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้สักพักนะ
ให้ให้จบอาเซอร์ไบจานก่อน
โปรแกรมนะครับหลังจากจบรอบคัดเลือกโอลิมปิก
ขุนพลมวยสากลสมัครเล่นก็จะเดินทางไปแข่งขันโอลิมปิก
เพราะสุดท้ายที่บราซิลเป็นทีมแรกของทัพนักกีฬาไทยเลยนะครับ
วันที่เก้ากรกฎาคมเพื่อฝึกซ้อมแล้วก็ปรับตัว
ทำความคุ้นเคยก่อนจะเดินทางเข้าหมู่บ้านนักกีฬาวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม
จากนั้นจะแข่งขันนะครับระหว่างวันที่ หก ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม

เก้า กิโลกรัมนะครับไปคัดที่อเซอร์ไบจาน
ในสิทธิ์ของสมัครเล่นเนี่ยก็จะมีแก้พงประยูน
คิดว่าไม่น่าพลาดนะครับดูจากร่างกายตอนนี้
ต้องดูว่าพี่แก้วนั้นจะฟื้นเร็วแค่ไหนในการลดน้ำหนัก

ส่วน ห้าสิบสอง กิโลกรัมนะครับธเนศ โอนจันตะต้องดูว่าจะผ่านไม่ผ่าน
ถ้าไม่ผ่านรุ่นนี้ใช้นักมวยอาชีพนะครับ
มีข่าวว่าอำนาจเกษตรพัฒนานั้นจะกลับมาชกมวยสากล

หลังจากที่ก่อนอันนี้เพิ่งจะเสียแชมป์โลก